โดยเฉพาะญาติญาติครับคุณผู้ชมครับผมจะขอนำเรียนว่า
สภาพศพของเหตุไฟไหม้เนี่ยมันไม่ใช่การตายแบบธรรมชาติ
ญาติญาติที่ไปเห็นศพเมื่อรู้ยืนยันตัวตนแล้ว

นี่คือญาติของผู้เสียชีวิตครับที่ไปยืนยันตัวตนผู้เสียชีวิต
ที่หน้าเมาเท่นบีผับครับคุณผู้ชมฮะ แน่นอนครับบรรยากาศใจจะขาด
ญาติไปดูศพผู้เสียชีวิตร้องไห้กอดศพผู้เสียชีวิตอย่างน่าเวทนา
บางคนร้องจนเป็นลมฮะ เป็นลมล้มทั้งยืนเลย นะครับ
ยังทำใจไม่ได้กับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น บางคนจำสภาพญาติตัวเองไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมฮะอย่างที่ผมบอกว่าเป็นลักษณะของการตายที่ผิดธรรมชาติ
ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ครับอาจจะต้องถึงขั้นพิสูจน์อัตลักษณ์กันต่อไป
ศพทั้งหมดถูกส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพื่อชนสูตรอย่างละเอียดและอย่างที่ผมนำเรียนครับ
ต้องตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล แล้วก็ถึงจะมามอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อนะครับ
นางทองสานะครับอายุหกสิบเจ็ดปีเห็นศพของหลานชายคือนายกรวิทย์เมงคำมี
อายุสิบเจ็ดปีฮะหนึ่งในผู้เสียชีวิตในกองไฟ นะครับ
เป็นลมล้มพับไปเลยกอดร่างหลานนะฮะ
แล้วถามเจ้าหน้าที่ว่า หลานฉันสิบเจ็ดปีเนี่ยอายุ
เจ็ด ปล่อยให้เข้าไปได้ยังไงฮะ ลูก เออเพราะกันในสิบเจ็ดปีนึง ยังมาตั้งไหนนี่แล้วเข้าไปน่ะนะ เห็นจังไดจังให้เข้าไปจังนี้ เอ้ย
ขณะที่นางเปรมใจแซ่อึ้งแม่ของนายฉัตรชัยชื่นค้าอายุสามสิบ
นักร้องครับ นักร้องที่เสียชีวิต ที่ไปแทนเขานะ นะฮะ
คุยกับลูกชายตอนเย็นเมื่อวานนี้ทราบว่าลูกชายรับงานร้องเพลงแทนเพื่อน
เพิ่งจะเคยมาที่ผับนี้ด้วยเป็นครั้งแรกฮะนี่คุณแม่ฮะ
ปกติลูกชายจะร้องเพลง ตามร้านอาหาร ซึ่งเป็นสถานที่เปิดโล่ง ร้อง อีกที่หนึ่งแล้วก็
ไม่ค่อยจะรับงานในผับเพราะเป็นสถานที่ปิด
โอ้โหท่านบอกว่าเป็นข่าวเคราะห์ของลูกชาย ที่ต้องมาตายฮะ
ช็อกกับเหตุการณ์นี้มากครับ
วันนี้คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะขับรถยนต์ของลูกชายที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรง
จากการร้องเพลงนี่แหละครับกลับบ้านที่อำเภอเนินพระจังหวัดระยองครับ

ขณะที่นายฤทธิชัยอายุ สามสิบเอ็ด ปี พี่คนนี้เป็นแฟนของแคชเชียร์ประจำผับนะฮะ

วิตาจันทาอายุสามสิบเก้าปีเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมนี้
เล่าบอกว่า ดูหนังจบช่วงสักตีสองก็พยายามโทรหาแฟนครับ
โทรศัพท์ไปส่งไลน์ไปเอ๊ะไม่ตอบกลับเริ่มใจไม่ค่อยดีแล้วฮะ
มีเพื่อนโทรมาบอกว่าผับที่แฟนทำงานไฟไหม้ครับ
ก็เลยรีบออกมาดูและพบว่าแฟนของเขาเสียชีวิตครับ
เขาสะเทือนใจมากนะฮะสะเทือนใจมากเขาเรียกร้องให้มีมาตรการป้องกันที่ดีกว่านี้นะครับ
นี่แหละครับทำให้แฟนของเขาตายฮะ